หน้าสำหรับการแข่งขันรายการใหญ่ครับ น้องเมย์ปัจจุบันเป็นมืออันดับห้าของโลกนะครับ
พร้อมด้วยเจ้าวิวกุลวุฒิวิทิตศาลแล้วก็น้องจิลครับ
พิทยาพรชัยวันเหรียญทองแดงในรายการยุทธโอลิมปิกเกม สองพันสิบแปด
ก็ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมก่อนศึกแบตมินตันรายการใหญ่ระดับซุปเปอร์นะครับ
ในรายการซุปเปอร์หนึ่งพันสามรายการในไทยนะครับในเดือนมกราคม
ซึ่งมีอยู่สองรายการนะครับ แล้วก็มีวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ มกราคม
ยี่สิบแปด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ ซึ่งน้องเมย์ก็บอกนะครับว่าทั้งสาม
รายการเป็นรายการสำคัญแล้วก็เป็นครั้งแรกในไทยแล้วก็ยังมีมือวางอันดับโลกสูงสูงมากันครบถ้วน
ก็จึงมุ่งมั่นนะครับฝึกซ้อมเต็มที่ตั้งเป้าจะผ่านเข้ารอบรองให้ได้
แต่ยอมรับว่าเป็นงานที่ยากเพราะว่านักแบตทั่วโลกนั้นก็คือร้างแมทกันมานาน
ทุกคนก็เต็มที่นะครับส่วนเรื่องของมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ฝ่ายจัด
ให้นักกีฬาทุกคนนั้นต้องเข้าพักที่โรงแรมที่จัดไว้แล้วก็อนุญาตให้ออกไปทำการฝึกซ้อมได้เท่านั้น
น้องเมย์ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีครับการแข่งขันจะมีความเข้มงวดในการป้องกันการแพร่ระบาด
แล้วก็จะปฏิบัติตามมาตรการในทุกขั้นตอนครับ ซูเปอร์หนึ่งพันมันเอาแค่แปดคนแล้วคือแปดคนที่ หนักๆทั้งนั้น
ซึ่งมันไม่มีแบบรอบที่จะทำให้แบบเราได้สามารถ อะไรแบบ เขาเรียก ได้พักหรืออะไรอย่างนั้นนะ คะ ใช่ แบบได้พัก อ่าแบบเออไม่ไม่ อ่าไม่หนัก มาก
ใช่ มันก็ ตอนนั้นคิดว่าในเรื่องของการพักผ่อนอย่างเงี้ยน่าจะสำคัญที่สุด จะพยายามมอง ให้ถึงเป้าดีกว่า
จะใช้สองรายการในระดับซุปเปอร์หนึ่งพันเพื่อเป็นบันไดในการทำอันดับโลก
ที่จะเลื่อนแข่งไปในปีหน้าแต่ว่าคู่แข่งในรายการระดับนี้ถือว่า
แกร่งมากจึงหวังจะทำผลงานเข้ารอบลึกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ